อุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักชน มันเป็นเสาป้ายบอกทางที่
ถนนสายสามสามสองบ้านฉางระยองเนี่ย
ชาวบ้านเขาบอกว่าเมาออกไปหน่อยได้ไหมอะซากรถทำไม
ทิ้งไว้แบบนี้ทิ้งไว้แบบนี้คนอยู่กลัว
นี่คือตอนเกิดอุบัติเหตุครับคุณผู้ชมฮะนี่แหละฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมาหลังเกิดเหตุ
ตำรวจสพบ้านฉางจังหวัดระยอง เอารถคันเกิดเหตุมาจอดไว้หลังโรงพัก
ติดกับบ้านพักของตำรวจนะฮะนางบุญเตือนภูลสวัสดิ์อายุห้าสิบหกปี
ภรรยาของตำรวจสพบ้านฉางที่อาศัยอยู่ในบ้านพักหลังสุดท้าย
แล้วอยู่ห่างจากซากรถคันนี้ ห้าเมตร

นี่ครับคุณผู้ชมครับทุกวันนี้เธอบอกว่าอยู่บ้านแทบไม่ได้โดยเฉพาะกลางคืน
ตั้งแต่เกิดเหตุรู้ไหมเธอเจออะไรบ้าง
หนึ่งนอนไม่หลับบางคืนนอนอยู่ดีมีกลิ่นไหม้ออกมาจากซากรถ
ตกดึกตีหนึ่งตีสองได้ยินเสียงคล้ายคนเอาเศษซากรถมาครูดบนถนนคุณผู้ชมนะฮะ
แล้วเวลาออกจากบ้านแต่ละวันเนี่ยต้องรอให้ฟ้าสว่างก่อนนะ
ถ้าฟ้าไม่สว่างไม่กล้าก้าวย่างออกไปนะฮะ
แล้วถ้าต้องเข้าบ้านตอนมืดนะจะไปใช้อีกเส้นทางหนึ่งเลยนะฮะ
แล้วไฟส่องสว่างตรงนั้นแล้วก็แม่ มันเสียดับสนิทมืดตึ๊บนะ
มืดทั้งซอยครับยิ่งน่ากลัวไปใหญ่
จึงขอให้เจ้าหน้าที่มาย้ายซากรถออกไปจากตรงนี้ได้ไหมอะ
คืนที่สามคืนที่สี่ก็จะได้ยินเสียงเหมือนคนลาก
ลากซากอะเป็นลากเหล็กอะกับถนนเนี่ยจ้ะ
ลากคูดคูดไปประมาณสามสี่รอบ
แล้วสักพักหนึ่งได้ยินเสียงรถปื๊ดเดียวหาย
ก็นอนขนลุกสิคะภาวะค่ะ
โอ้เครียดนอนไม่หลับมาสี่ห้าคืน
เพื่อนแซวตาโหลตาดำบอกไม่ได้นอนเลยกลัว
เคยออกขายลอตเตอรี่ตีสี่ตีห้าครึ่ง

ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ออกไม่ได้แล้ว
ออกสว่างอย่างเดียวค่ะ ใช่ อ๋อต้องรอให้เช้าก่อน

โอ้โหเนี่ยครับซากที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะ
เนี่ยนะ ขออนุญาตนะฮะเสียชีวิตสี่ศพ
ส่วนร่างทั้งสี่ศพยังอยู่ในขั้นพิสูจน์อัตลักษณ์

ก็เลยยังไม่มีญาติมารับศพไปทำพิธีทางศาสนา
ก็ยิ่งทำให้พี่บุญเตือนเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าวิญญาณวิญญาณยังวนเวียนอยู่ที่ซากรถนี้
แต่ถ้าดวงวิญญาณได้ยินพี่บุญเตือนนะไม่ต้องได้ยินผมอ่านข่าวนะ
ได้ยินพี่บุญเตือนพี่บุญเตือนบอกว่าขอให้ทั้งหมดไปสู่สุขติฮะ
คือบางคนบอกว่าไปเชื่ออะไรเรื่องแบบนี้
อันนี้ก็อยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็ไม่เจอไม่รู้